แต่คุณผู้ชมพูดถึงถังน้ำเนี่ย
ในถังน้ำมันก็จะต้องมีน้ำอยู่ใช่ไหมคะ

แล้วถ้าเกิดว่าในถังน้ำมันไม่มีน้ำ
แต่มันมีสิ่งนี้อยู่ล่ะ
โอ้โห ตอนแรกเห็นตัวเดียว

สักพักหนึ่งตัวที่หนึ่งผ่านไป
ตัวสองตัวสามค่อยออกมา

นึกสภาพเหมือนเหมือนตอนเราดูหนังแบบ

นี่ค่อยไหลออกมาทีละตัวทีละตัว

แล้วนะ แม่เข้าไปได้ยังไงสามตัว
ไปอัดไปเบียดกันอยู่นี่ดิดู

หลืบบนที่สูงบ้างล่ะ
บางคนนี่จัดซื้อแบบเป็นคอนโดแมวมานะ

น้องก็ไม่นอนก็ จะไปนอนในรัง เฮ้ยนี่เรื่องจริง

ธาตุแมวรู้กันดีว่าเวลาเลี้ยงแมวเนี่ย

นี่พากันไปใหญ่เลยสนุกกันใหญ่เลยเนี่ย

โอ้เดี๋ยวต่อไป

ใช่แมวมันอยู่ในซอกไงใช่ไหม